คุณผู้ชมข่าวนี้ขอใจเหล่าอเจ้าที่เฝ้าติดตามละครพรมลิขิตค่ะ
คราวนี้นะคะแม่หญิงแจ๊กกะรีนก็ขอไปสัมภาษณ์แม่ปลาง
ซึ่งแสดงโดยน้องพีพีนะคะปุณปรีดีค่ะ
คือเธอรับบทเป็นแม่ปรางเป็นลูกสาวคนเล็กของคุณหญิงกรเกตกับพ่อหมื่นนี่แหละค่ะ
บอกเลยนะคะแม่ปรางตัวจริงเนี่ยแก่นเซียวแสนสนไม่แพ้ในละครนะคะ
น้องพีพีเปิดใจนะคะว่าโอ้โหพี่หนูแบบปลื้มใจมากละครออนแอร์ไปไม่มีคนเรียกพีพีแล้ว
แม่ปลางแม่ปลางทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะคะ
ซึ่งส่วนตัวน้องพีพีบอกว่าโอ้โหหนูว่ากว่าจะเล่นบทนี้ได้ยากนะ
เพราะว่าคือแบบแก่นเซียวยุคก่อนกับยุคปัจจุบันไม่เหมือนกัน
นางก็ยกมือเลยนะคะกราบขอบคุณดีเอนเอจากแบบรุ่นแม่รุ่นพ่อเลยนะคะ
บทนี้ไปฟังน้องพีพีซึ่งรับบทเป็นแม่ปลางจากพรมลิขิตกันหน่อยจ้
เราได้นิสัยของคุณแม่มาเยอะ
ก็คือเขาเรียกว่าเหมือนเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยค่ะ
ยากมากค่ะด้วยภาษา
แล้วก็เหมือนเราเป็นคนยุคปัจจุบัน
แต่เราต้องย้อนตัวเองกลับไปเล่นในยุคอายุทยา
แก่นในปัจจุบันแต่มันอาจจะเยอะไปสำหรับยุคอายุทยา
ค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนจับตาด้วยดีค่ะ
ปรางหรือว่าน้องพีพีเนี่ยจบจากพรมลิขิตนะคะ
กำลังมีโปรเจกต์ละครฟอร์มยักษ์ดวงใจเทวพรม
ซึ่งน้องพีพีเนี่ยรับบทเป็นหนึ่งในนางเอกนะคะ

คือดังแน่นอนหลังจากเรื่องนี้นะคะ

รอติดตามผลงานของน้องได้เลยนะคุณผู้ชมนะ